คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เราก็จะได้ยินคำแนะนำในการบริหารจัดการ
จากคุณโทนี่วูดซ่ำมาเป็นระยะระยะ
เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่จะไม่ได้เรียกคุณทักษิณนะ

นายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัฒน์นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะ
วางเส้นทางสู่วิถีใหม่
รอบนี้ก็เป็นลักษณะของการเสนอค่ะ
เสนอแนวทางให้ประชาชนก้าวเดินไปสู่วิถีชีวิตใหม่อย่างมั่นคง
หลังต้องเผชิญกับมหาวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิต
คุณโทนี่หรือคุณทักษิณบอกแบบนี้นะคะ
ว่าจะก้าวไปสู่วิถีใหม่ได้เนี่ย
ต้องวิ่งให้เร็วกว่าเชื้อโควิด
นี่ค่ะหลักก็คือ
วัคซีนจะมาสั่งตามขั้นตอนปกติไม่ได้นะ
เลยแนะนำเอาไว้ว่าข้อหนึ่งเลย
ภายในสามเดือนรัฐบาลต้องฉีดวัคซีนให้ได้
วันละเจ็ดแสนถึงหนึ่งล้านโดสไม่งั้นเอาไม่อยู่
ต้องใช้กลไกทุกอย่างที่มี
ไปจัดหาวัคซีนเข้ามาให้ได้มากที่สุด ครับ

แจกแอนติเจนเทสให้ประชาชนให้มากที่สุดค่ะ
จะขอซื้อจากจีนก็ได้เขาเป็นแหล่งผลิตใหญ่
ถ้าตรวจแล้วพบว่าผลเป็นบวก
ข้อเสนอแนะที่สามก็ใช้สรรพกำลังและสถานที่ของกองทัพได้ไหม
ระดมช่วยผู้ป่วยโควิดกันก่อน
ซึ่งมันจะพีคแค่ช่วงนึงช่วงเดียวเดี๋ยวก็ลด
เร่งจัดหาซื้อเครื่องช่วยหายใจ
ถ้าวัคซีนมาเนี่ยก็ให้เอามาฉีดให้กับนักรบด่านหน้าก่อน
อย่าเพิ่งรีบเอาไปลงที่บุรีรำค่ะคุณโทนี่บอกแบบนี้นะคะ
คุณโทนี่บอก ดิฉันเปล่า
ลงไปดูหน่อยซิตามโรงพยาบาลสนามจะได้เห็นกับตาตัวเอง
ว่ามีปัญหาอะไรจะได้นำมาแก้ไขค่ะ

ธรรมศาสตร์เห็นว่าป่วยไปเป็นร่วมร้อยคนแล้วเนี่ย นะก็
หมอต้องรักษาตัวเองด้วยรักษาคนไข้ด้วย
เนี่ย แล้วนอนอยู่ที่นั่นด้วยนะ

ผมยังอยากว่าท่านนายก
แล้วบุกไปโรงพยาบาลสนามเลยนะเทศเลยนะคนตบมือให้หมดเลย
ไปเช็คดูท่านจะได้รู้จริงๆว่าเออที่เขาพูดกันมันจริง
บางทีท่านก็รำคาญไม่อยากฟังแต่เห็นจริงๆนะจริง
แล้วทุกคนจะระดมกันเข้ามาช่วย
นะครับหมอหนูหมอหนูก็จะวิ่งตามเลย
นะเพราะฉะนั้นจะได้เห็นหมดว่าอะไรมันจะต้องทำ
แล้วท่านจะได้จัดลำดับความสำคัญก่อนหลัง
ได้สั่งการใช้งบประมาณก็ใช้กำลังคนได้ถูกต้อง นี่นะคะ อดีตนายกรัฐ
เลยบอกว่าถ้าทำได้ตามที่แนะนำไปเนี่ยนะ
คาดว่าสิ้นปีนี้ควรจะเป็นวันที่คนไทย
นี่นะคะก็เป็นข้อเสนอแนะนะคะ
คุณโทนี่บอกว่าถ้าเรื่องวัคซีนเนี่ย

เอาให้ได้สักวันละเจ็ดแสนถึงหนึ่งล้านโดสเหรอ
ไม่อย่างนั้นเอาไม่อยู่ใช่ไหม
ดูตัวเลขการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าของไทยวันนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เป็นตัวเลขประจำ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะฮะ
ฉีดไปได้เนี่ยฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นโดสเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองอีก หนึ่งหมื่นหกพัน โดสนะครับ
สะสมตอนนี้เราฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สิบหกล้านเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ โดสนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าจะให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยมันต้องไปแบบ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากร
เรามีประชากรอยู่ประมาณเจ็ดสิบล้านคน
ถ้าเอาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็โอ้โหเกือบห้าสิบล้านโดส
ถ้าเอาครึ่งหนึ่งก็ สามสิบห้า ล้านโดส ตอนนี้เราฉีดไป สิบหก ล้านโดสนะครับ
ส่วนผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย
เสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบแปดศพนะครับ
ยอดรวมเราเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ละลอกแรกเลย

ดูตัวเลขที่เราสรุป รวบรวมมานะครับ
ถ้าเป็นตัวเลขของประจำเดือนกรกฎาคมนะฮะนี่ครับ

ก็มีวันนี้ที่กราฟพุ่งตกลงมาหน่อยนะ
ดีแล้วนะฮะตกลงมาเยอะกว่านี้ก็ดี

นะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่ารายนะครับ ค่ะ